คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศเมื่อวานนี้หน่อยค่ะ
ทางผู้บริหารไทยรัฐกรุ๊ปแล้วก็พนักงานเนี่ยได้เป็นเจ้าภาพทอดกระถินนะคะ
ที่วัดบางอ้อในที่จังหวัดนครนายกวัดนี้เขาเรียกกัน
ชาวบ้านแถวนั้นเขาจะเรียกว่าวัดไทยรัฐวัดไทยรัฐแบบนี้เลยนะคะ
เพื่อเป็นการทำนุบำรุงศาสนาค่ะ
ดูภาพบรรยากาศนะคะโดยงานทอดกระถิ่นไทยรัฐสามัคคีมหากุศลในปีนี้เนี่ย
มีประธานอุปถัมภ์นำโดยคุณหญิงประณีสินวัชรพล
คุณยิ่งลักษณ์วัชรพล คุณสราวุฒิวัชรพล
คุณวัชระวัชรพล คุณจิตสุภาวัชรพล
คุณธนวลัยวัชรพลและคุณเพชรากรวัชรพล
รวมถึงครอบครัววัชรพลพร้อมด้วยพนักงานในเครือไทยรัฐ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐไทยรัฐทีวีแล้วก็ไทยรัฐออนไลน์

สำหรับพิธีทอดกระถิ่นเนี่ยจัดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ
วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ที่วัดบางอ้อในจังหวัดนครนายก
โดยคุณยิ่งลักษณ์วัชรพลในฐานะประธานฝ่ายคารวาส
ก็ได้ถวายจตุปัจจัยถวายผ้ากฐินถวายยอดเงินทำบุญ
นี่หลายคนรอดูนะว่ายอดเงินทำบุญคือเท่าไหร่
นี่ค่ะยอดเงินทำบุญเนี่ย หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบหก บาท
เพื่อที่จะเอาเงินจำนวนนี้ไปบูรณปฏิสังขรศาสนสถานอุโบสถ
สาราธรรมสังเวศแล้วก็เปลี่ยนเตาเผาบนเมน

ส่วนคนที่ชอบดูยอดเงินทำบุญนะ
จะได้เอาเลขสองตัวท้าย
ใช่ค่ะ อันนี้คือ เก้าหก นะคะครับ
แล้วทางพูดคุยกับทางด้านพระมหาชำนาญ
ปิยะวันโนเจ้าอาวาสวัดบางอ้อในบอกว่า
จริงวัดบางอ้อในผูกพันกับท่านผอกัมพลวัชรพล

ตั้งแต่เมื่อครั้งที่ท่านมีชีวิตอยู่นะคะ
เพราะว่าตอนนั้นท่านได้ร่วมสร้างอุโบสถ
สร้างพระประธานชื่อว่าหลวงพ่อวัชระมงคลมหาหมุณี
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมปี สองพัน
แล้วก็มีการทอดกระถิ่นเรื่อยมาเลยค่ะ
นี่แหละก็เลยทำให้ชาวบ้านแถวนั้น
เขาจะเรียกวัดบางอ้อในว่าเนี่ยวัดไทยรัฐวัดไทยรัฐแบบนี้
แล้วงานปีนี้ก็คึกคักมากค่ะคุณผู้ชม
มีจัดขบวนแห่ผ้ากระถิ่นรอบอุโบสถสามรอบ
มีสาธุชนผู้ใจบุญร่วมเป็นเจ้าภาพ
เปิดโรงทานนำอาหารมาเลี้ยงญาติโยมในงานกระถิ่นสามัคคีอีก
คุณผู้ชมคิดดูสิเจ็ดสิบกว่าร้านค้าน่ะ

นอกจากจะเป็นงานเป็นบุญกุศลยิ่งใหญ่ตามความเชื่อของชาวพุทธแล้ว
ก็ถือได้ว่าเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
วัฒนธรรมประเพณีให้เป็นประโยชน์ต่อพระภิกษุสงฆ์สามเณรต่อไปด้วยนะ คะ ครับ